คุณผู้ชมรู้จักกับมาลัยไทยรัฐท่านแรก

ถ่ายไม่ถูก ถ่ายไม่ถูกต้องนานมากแล้ว
ให้รู้จักเลยดีกว่านะคะมาลัยไทยรัฐท่านแรกก็คือพี่ฮันนี่นะคะ
พัดสอนบุญเกียรติใช่ ตั้งแต่สมัยแกประกวดนางงาม

ภาพนี้แหละค่ะเป็นภาพประวัติศาสตร์จริง
มาลัยไทยรัฐก็คือหน้าปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มาลัยไทยรัฐด้านซ้ายหรือด้านขวาคะที่เป็นภาพแรก
ด้านซ้ายก็ยังสวยฉ่ำมง ใช่สวยมากนะคะ
ต้องบอกว่าพี่ฮันนี่เนี่ยสวยปังทุกยุคทุกสมัยค่ะ
ย้อนกลับไปได้รางวัลขวัญใจช่างภาพนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นแหละค่ะได้ขึ้นแบบว่ามาลัยไทยรัฐครั้งแรกเลยชุดสีฟ้าสดใสมาก
ก่อนบินไปญี่ปุ่นนะคะก็คว้ารางวัลขวัญใจช่างภาพอีก
คุณผู้ชมชีวิตจริงก็เป็นขวัญใจช่างภาพ
ภรรยาก็คือพี่บีธีรพงศ์เหลียวรักวงคนนี้ล่ะ

ฮันนี่บอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่ได้เป็นมาลัยไทยรัฐ
ฉันเห็นภาพพี่บีแล้วฉันตกใจสมัยหนุ่มอะ

พี่บีตอนนี้หกสิบแต่ตอนหนุ่มคือหล่อมาก

คือพี่ก็ถามพี่บีนะคะเมื่อวานแกออกงานอีเวนต์

ตอนนั้นเล่นละครเวทีเรื่องหนึ่งนะคะ

กันก็อยู่ด้วยกันมาสามสิบปี

ใช่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้

รวมไปถึงอัปเดตอาการป่วยปวดท้องด้วยค่ะ

ครั้งแรกเลยที่รู้จักกันเรื่องเรื่อง

อยู่ในน้ำเดี๋ยวก่อนเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นมาลัยไทยรัฐคนแรกด้วย
ใช่ไหม ตอนนี้พี่แอมมี่สุขภาพ โอเคแล้ว

น่าจะไปเจอเชื้อโรคในอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ รักษาตัวเองได้
เฝ้าไข้ทั้งคืนเพราะตอนคืนตอนที่มาถึงก็
หมอก็ยังยัง บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
คือพี่บีแกน่ารักมาก

คุณผู้ชม จริงนะคะ รักเราไม่เก่าเลยจริง

เปรียบเทียบรูปสมัยก่อนพี่บีหล่อมาก
ตอนนี้พี่บีก็ยังหล่อเมื่อกี้แอบดูแล้วแบบอุ๊ยหกสิบหรอ

ตอนนี้ต้องบอกว่าอะไรนะเรียกเคมีเข้ากันป่ะ

นะคะ ก็สมกันแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่